ทุกผู้ชมครับที่เพชรบูรณ์นะครับวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันหน้างานคอนเสิร์ตนะฮะ
คือชุลมุนเลยฮะมีการยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่กันด้วยนะครับ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
พวกนี้ยิงปืนพวกนี้ยิงปืนเนี่ยพวกที่ยืน ไม่ไม่เนี่ยคนนั้นคนนั้นคนตอนนี้ยิงปืน พวกรถยนต์น่ะ เออเออ แต่เนี่ยพวกที่ค่อยโดนพวกไอเบียร์พวกเด็กท่าเสาเนี่ย เออ ที่อยู่ด้วยกันในแท้
อันนี้ตำรวจมึงไม่จับวะ จับดิ
เฮ้ย มึงก็จับดิ
นี่เห็นไหมฮะชาวบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
หน้างานคอนเสิร์ตนะครับในงานงิ้วประจำปีที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์
งานนี้จัด ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึง หนึ่ง ธันวาคมนะ

นี่คืนสุดท้ายมันก็ส่งท้ายเลยเห็นไหม

วัยรุ่นนะฮะทะเลาะวิวาดกันทั้งชายทั้งหญิงนะครับ
ที่เอาเรื่องกันก็มีที่ตะโกนห้ามปรามก็มีนะครับ
แล้วช่วงชุลมุนมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
กระบะสีขาวก็พยายามเร่งเครื่องนะฮะ
แล้วก็พ่นควันนี่ปูดออกมานี่เห็นไหม อืม
เสียงดังสนั่นก่อนจะขับออกจากที่เกิดเหตุไป
ไม่มีรายงานคนเจ็บหรือว่าคนเสียชีวิตนะครับ
ก็คงจะเป็นพวกคู่อริ
ต่างหมู่บ้านหรือต่างกลุ่มต่างแก๊งอะนะ ค่ะ
มาเจอกันในงานแล้วก็คงคำเมนต์กัน
แล้วก็เนี่ยฮะมาทะเลาะกันตรงนี้มาไล่ยิงกันตรงนี้
เป็นพื้นที่จัดงานงิ้วประจำปีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมา
คืนสุดท้ายของงาน นะเป็นช่วงที่คอนเสิร์ตกับงานงิ้วเนี่ยเลิกแล้ว
แล้วตอนกำลังแยกย้ายกันกลับก็มาเจอกันที่หน้างาน
ก็เลยใส่กันเลยแต่คลิปขนาดนี้ไม่น่าตามยาก
นั่นสิค่ะเพราะว่าเห็นหน้าชัดอยู่ ครับ